ขณะเดียวกันทางกรกตเนี่ยนะคะก็ได้ยกคำร้องสำนวน
นายศรีสุวรรณจัญญาที่ร้องเอาผิดกับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หลอกลวงจูงใจผิดกฎหมายเลือกตั้งจากกรณีที่มีการแถลงข่าวการจัดการทรัพย์สินผ่าน
พร้อมกับรายละเอียดอื่นๆในการเมืองกันค่ะ
ผลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีย้ำไม่มีบ่อนการพนันย่านสีลม
ตามที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยออกมาเปิดเผยข้อมูลในสภาผู้แทนราษฎร
ระบุผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินการตรวจสอบแล้ว
ขณะที่ผู้กำกับสนบางรักษ์ก็รายงานมาแบบนี้เช่นกัน
จึงไม่จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบตามคำเรียกร้องของสสพรรคฝ่ายค้าน
ไม่รู้เขาบอกตำรวจเขาตำรวจเขาจับตลอดเขาเขาบอกกับเรานะตำรวจผู้กำกับ ผู้กำกับเอ่ออะไรบางรักใช่ไหมบางรัก แต่ว่าในพื้นที่บางรักนี่คือ ไม่
ก็คุณยังรู้คุณไม่บอกต้องบอกก่อน

คณะกรรมการการเลือกตั้งยกคำร้องของนายศรีสุวรรณจันยา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

กรณีที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

แถลงข่าวเรื่องแนวทางจัดการทรัพย์สิน
ในการเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง
โดยใช้แนวทางรายชัดว่าเข้าข่ายหลอกลวง

ในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพักการเมือง
และเข้าข่ายความผิดกฎหมายเลือกตั้งสสหรือไม่
หลังกรกตพิจารณาข้อเท็จจริงฟังไม่ได้ว่า
นายธนทรกระทำการฝ่าฝืนตามคำร้องแต่อย่างใด
เป็นเพียงการหาเสียงเลือกตั้งให้แก่ตัวเองเท่านั้น

ในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพักการเมือง
อิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ปฏิเสธกระแสข่าวเป็นผู้ประสาน
นางสาวกวินหน้าตาคีสสชนบุรีพักอนาคตใหม่

เพราะเป็นเรื่องกิจกรรมภายในของแต่ละพัก

ต้องรอให้เขาพ้นมาก่อนแล้วค่อยอ้าแขนรับ

มีความมุ่งหวังให้กลไกของงบประมาณ
ได้ลงไปพัฒนาพื้นที่อยู่แล้ว

เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบพักอนาคตใหม่
สั่งตรวจสอบวินัยและจริยธรรมนางสาวกวินนาฏ

เข้าข่ายละเมิดสิทธิ์ของสสหรือไม่

ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยและจริยธรรม
นางสาวศรีนวลบุญลือสสจังหวัดเชียงใหม่

กำหนดโอนอัตรากำลังพลและงบประมาณ

หลังเลือกตั้งซ่อมเขตห้าจังหวัดนครปฐมแล้วเสร็จ

นางสาวศรีนวลได้เข้าพบนายอนุทินชาญวีรกูล

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ทำเนียบรัฐบาล

เพื่อหารือเรื่องการจัดสรรงบประมาณ
ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่
การหารือใช้เวลากว่า สามสิบ นาที
นางสาวศรีนวลขออย่ามองเป็นประเด็นทางการเมือง

คงไม่กล้าเข้าพบที่ธรรมเนียบรัฐบาล
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุในการประชุมหัวหน้าหน่วย
งานป้องกันและปราบรามยาเสพติดแห่งชาติ
ประจำภูมิภาคอาเซียนและแปซิฟิกครั้งที่สี่สิบสาม
ทั้ง สิบแปด ประเทศให้การยอมรับและให้ความไว้วางใจประเทศไทย
เรื่องการป้องกันและปราบรามยาเสพติด

เรื่องการใช้งบประมาณในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
เชื่อว่าผู้อภิปรายในเรื่องนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ

มีเพียงร้อยละห้าเท่านั้นที่อาจยังมียาเสพติดอยู่
พร้อมย้ำว่าปราบปรามเพียงอย่างเดียวไม่ได้

และเร่งฟื้นฟูผู้ป่วยติดยาเสพติด
ให้กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ